เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาพบว่าลูกหลานเขาถูกครูทำร้ายในห้อง
เขาก็มาขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาก็ลุมดูกันโอ้โหนี่ในห้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าเดี๋ยวภาพมาเลยนะ
แล้วก็จะดูจะเห็นว่าอุ้ยนี่ลูกเราถูกจับเหวี่ยงอย่างนี้เลย
เออหน้าทิ่มเลยอะ

นี่ฮะท่านผู้ชมครับที่คุณพ่อคุณแม่เขาโมโหถึงขั้นจะไปเอาเรื่องครูเพราะเขาเห็นภาพนี้

ในกล้องวงจรปิดที่ทางโรงเรียนเขาบอก ไหนเอามาฉายให้ดูหน่อยสิทำร้ายลูกเขาหรือเปล่า
จังหวะในห้องเรียนอย่างนี้ฮะเด็กอนุบาลนะ
อนุบันหนึ่งค่ะ อนุบาลหนึ่งคือสี่ห้าขวบเองนะคะ อนุบาลหนึ่ง
พ่อกับแม่เขาบอกเขาไม่เคยตีไม่เคยทำร้ายอย่างนี้เลย
โยนของนะจังหวะแรกเมื่อกี้นี่เห็นไหมคะโยนของลงพื้น
ไม่รู้ไม่พอใจอะไรเด็กเนี่ยนะ เด็กก็ตกใจเนี่ยโยนอีกแล้ว
แล้วดูตรงนี้นะครับหนูน้อยคนนี้นะลูกศรสีแดง
นี่ผลักหัวทิ้มลงไปกับพื้นเลยอะ
พ่อกับแม่เขาดูอยู่ นี่นี่มีช็อตนี้อีก

แล้วก็คุณผู้ชมจังหวะนี้ถีบเลยค่ะครับ
มีเพื่อนผู้ปกครองจะมาห้ามพ่อกับแม่บอก

อะ แม่ใจเย็น

มันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่เกิดขึ้นบันทึกเหตุการณ์ในห้องเรียนชั้นอนุบาล๑
โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
กันยายนตอนสิบโมงเช้านะครับท่านผู้ชมครับ
คือนอกจากครูที่ทำร้ายเด็กแล้วเนี่ย
พ่อกับแม่เด็กบอกว่ามีครูผู้ช่วยอีกสามคนในห้องเรียน
ไม่มีใครห้ามเลยหรือ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือ
คือในห้องเนี่ยไม่ได้มีครูคนนี้คนเดียวไง

คนนี้ครับ อ่ามึงอย่าเพิ่ง นี่ นี่

วันนี้หลายคนเลยเมื่อกี้ผมเห็นกระชากหน้าเด็ก

บอกตรงนี้ผมต้องถึงตำรวจครับอันนี้ผมบอกตรงว่าเรื่องใหญ่
เฮ้ย ทำอะไรอะ พี่ทำอย่างนี้ได้ไง

นี่ไงไอ้บอกแล้ว โอ้ย

ใครเนี่ยโอ้โห

นี่คือทุกคนเห็นนะ นี่นี่นี่ ดึงหัวเด็กไปนู่นแล้ว

โอ้โหเห็นแล้วนะ โอ้โห น่ะ ดึงจาก
ตรงนี้ไป โอ้โห โอเคโอเคโอเค นี่ไงใส่กลางหลังเลย นี่ไงนี่ไง
นี่ค่ะพ่อแม่เห็นลูกโดนกระทำแบบนี้
พ่อแม่ไม่มีใครรับได้เลยนะคะ

กลุ่มผู้ปกครองนำโดยนายชาญวิทย์นะคะ
พ่อของเด็กชายที่ถูกดึงหัวแล้วก็ลากไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
นำทีมเลยนะคะเอาบันทึกเหตุการณ์นี้
ไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุภกรแสงจันทร์
รองสารวัตรสอบสวนสพชัยพฤกษ์
ให้ดำเนินคดีกับคุณครูผู้หญิงคนนี้

เล่าให้ฟังว่าโดนครูตีตีที่หลัง
หยิกที่หูโดนหลายครั้ง
พ่อก็เลยสงสัยไปคุยกับหัวหน้าที่เป็นคนดูแลระดับอนุบาลค่ะ
แล้วก็เลยได้เข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

จะได้รู้ไงว่ามันสมเหตุสมผลไหม

ลูกเราเป็นยังไงในห้องเรียนดื้อหรือเปล่า
ซึ่งพ่อบอกว่าที่ต้องถึงขั้นมาดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าตอนกลางคืนลูกนอนละเมอขวัญภาวะนะคะ
ลูกนอนละเมอบอกอย่าทำอย่าทำแบบนี้ค่ะ

แล้วก็นี่แหละค่ะสิ่งที่เด็กต้องเจอในโรงเรียน

บอกเหมือนผู้บริหารทางโรงเรียนจะให้ความช่วยเหลือดี
แต่ก็มีบางส่วนปิดบังเหมือนจะไม่ยอมให้คลิปเหมือนกัน
เกรงว่าคลิปบางส่วนจะหายไป
เพราะว่าทางผู้ปกครองอยากได้คลิปอย่างเร่งด่วนเพื่อไปแจ้งความ

ถ่ายเก็บไว้ช่วงวันที่ยี่สิบสามกันยายน
ถ่ายไว้ประมาณห้าหกคลิปแค่ช่วงหนึ่งค่ะสิบโมงเช้าถึงเที่ยงวัน
ก็เห็นว่ามีเด็กถูกทำร้ายหลายคนในวันเดียวกันนะคะ
พ่อบอกว่าอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะดูแล้วเนี่ยนี่มันไม่ใช่การตีทำโทษอะค่ะ

ไหนจะทุบหัวไหนจะดึงหูไหนจะผลักลงพื้นอีก
ย้ำอีกครั้งเด็กทั้งหมดในห้องคือเด็กอนุบาลนะคะ

ก็เข้าใจแหละลูกเป็นเด็กผู้ชาย
ก็คงจะดื้อคงจะสนเป็นปกติ

แต่พอเห็นคลิปที่เพื่อนส่งมาให้ดูเท่านั้นแหละค่ะ

กระชากหัวลูกเขาแล้วลากให้ไปส่งกันบ้าน
คือจับหัวแล้วลากไปจนถึงหน้าโต๊ะเพื่อไปส่งการบ้าน

พ่อแม่ที่ไหนดูเนี่ยจังหวะนี้ลูกเขาโดนแบบนี้

เขาจะเอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกัน

เนี่ยเพราะถ้ามันเกิดขึ้นอีกอะซ้ำรอยซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย
ผมก็สงสารเด็กคนอื่นที่อาจจะเกิดโดนอีกอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ามันมันน่าจะมีมาตรการใดสักมาตรการหนึ่งครับ
ที่ ช่วยทำให้เรื่องนี้มันไม่มีเกิดขึ้นอีก
มันจริงๆมันต้องไม่มันไม่ต้องมันต้องไม่มีเกิดขึ้นนะ
เพราะว่าเด็กอนุบาลหนึ่งมันเด็กจริง

แต่มาตบตี ขนาดเนี้ย

เพราะเนื่องจากลูกเราเป็นลูกผู้ชาย
ก็อาจจะดื้อบ้างครูก็มีสิทธิ์ตี
แต่ทีนี้ลูกมาบอกเราก็ไม่เชื่อ
พอมาเห็นคลิปเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มนะ
ที่ผู้ปกครองท่านอื่นถ่ายมาให้เราดู

ครับ แล้วเรื่องนี้เราจะดำเนินคดียังไงบ้าง

ที่สุดนะครับ ครับผม ที่สุดเลยใช่ไหม ตรงนี้เราก็ไม่ยอม
ไม่ยอมยังไงไม่ยอม คือเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะให้ดำเนินคดีกับครูคนนี้ยังไงบ้างทางโรงเรียนอะ ก็ไม่น่าจะเอา

ทางฝั่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปแจ้งความ ค่ะ
ครูอัตราจ้างคนนี้ที่ทำร้ายเด็กนะล่าสุดนะ ค่ะ

ให้ดำเนินคดีกับผู้ปกครองที่ไปทำร้ายเขา
ตอนที่เนี่ยตอนเหตุการณ์ตรงนี้ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่ฮะ ที่เขาบอกว่า อยู่ดีเนี่ย

คือขอโทษก่อน ใช่ ขอโทษก่อนแล้วผู้ปกครองบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคลิปก่อน

เดี๋ยวค่อยขอโทษดูคลิปก่อนพอดูคลิปผู้ปกครองเขาทนไม่ไหวไง

ซึ่งครูอัตราจ้างคนนี้ก็เลยไปแจ้งความว่าผู้ปกครองมาทำร้ายร่างกายเขา

ก็ไปแจ้งความได้ก็ถูกทำร้ายจริงแต่ คุณไปทำร้ายร่างกายลูกเขา
เนี่ยผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเอาให้หนักนะ
คือไม่ใช่อะไรนะผมว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาต้องลงมาดูด้วยนะ ใช่
ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณเหมาะจะทำอาชีพแบบนี้หรือเปล่า